ทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจมาให้ว่า

ถ้ำหลวงเนี่ยมันจะมีจุดตรงไหนที่แบบ
เป็นจุดชมวิวจุดสวยงามบ้าง

นอกค่ะไม่เข้าถ้ำค่ะยังเข้าไม่ได้นะคะ
ด้านนอกมันมีสองจุดคุณผู้ชมที่น่าสนใจ

จุดชมวิวดอยผาหมี
จุดนี้จำได้ไหมคะที่ทีมหมูป่าเขาถ่ายรูป

ตามหาทีมหมูป่านะแล้วเขายืนเรียงกันก็คือจุดนี้เลย
อ๋อ นี่ภาพนี้ค่ะ

มันมีคนที่ไปถ่ายทำท่าเหมือนน้องทีมหมูป่าด้วยไง
มีทีมรังนกที่เข้าไปช่วยแล้วก่อนกลับ
ก็เลยขอตามรอยซะหน่อย

แล้วสองคนก็ต้องเนี่ยนั่งข้างล่างอะไรแบบนี้ต้องแอคท่าให้เหมือน

ผาหมีคืออยู่ฝั่งถ้าเป็นสามแยกก็เลี้ยวขวาไป
ใช่ไหมที่ว่าเขาไปหาโพรงหาปล่องกันอีก
ต้องใช่ค่ะจุดนี้น้องทีมหมูป่าเขาชอบไปปั่นจักรยาน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปนะคะ
ก็เดินทางไปจุดชมวิวดอยผาหมีเนี่ยก็ผ่านตรงสามแยกบนดอย

นักข่าวของเราก็ไม่รู้ว่าไปตรงไหน อ๋อเหรอ

นี่ค่ะแล้วก็ไปเจอกับคุณพี่ท่านนี้นะคะ
คุณพี่ชนทิรามุมานักกุลเป็นชาวบ้านผาหมี
ตำบลเวียงพันคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เขาเปิดร้านขายของชำอยู่ตรงสามแยกพอดี
คือไปถึงแค่สามแยกนักข่าวเราแล้วก็ไปต่อไม่ถูก
ก็เลยไปถามเขาก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่าเนี่ย
ไตตันที่อายุน้อยที่สุดที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
เรียนห้องเดียวกับลูกชายเลย
ใช่แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมาปั่นจักรยานขึ้นดอยผาหมี

ทีมหมูป่าเนี่ยแวะซื้อน้ำตรงนี้ประจำเลย
เนี่ยค่ะก็เลยทีมข่าวเราได้คุยแล้วก็เลยรู้ว่าอะ
ไปทางไหนจุดชมวิวไปตรงไหนยังไงก็ถามทางไปด้วยอะไรด้วยนะคะ
ครับอีกจุดหนึ่งค่ะจุดชมวิวดอยนางนอน
ตรงไหน นี่อยู่ในสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่จันทร์
อำเภอแม่จันทร์ค่ะอยู่บนยอดเขาเลยค่ะ
คือเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งพื้นที่อำเภอแม่จันทร์แล้วก็บริเวณใกล้ๆก็เห็นชัดนะคะ
ก็คือจะเห็นเป็นแบบเนี่ยมีส่วนที่คล้ายมวยผมของผู้หญิง
อยู่บริเวณอำเภอแม่สายจนถึงบริเวณส่วนที่คล้ายปลายเท้า
อยู่ที่บริเวณอำเภอเมืองเชียงรายนี่ไงนางนอนไงคะ
คือคุณมาอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นเขาทั้งเขาอะหมดเลยค่ะ
แล้วจะเห็นเป็นรูปทำไมเขาถึงเรียกถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
เพราะว่าเหมือนกับผู้หญิงนอนอยู่ใช่ เนี่ยอันนี้คือเป็นที่เราทำกราฟิกให้เห็นชัดขึ้นนะคะ
เป็นเหมือนมวยผมของผู้หญิงนะคะไปจนถึงปลายเท้าเลยนะคะ
คือระดับสายตาเลยอะเออถ้ามองอย่างนี้เออนางนอนจริง
เหมือนผู้หญิงนอนอยู่ไหมคะเนี่ยใช่คือโดยเฉพาะจุดที่เป็นตรงขวามือค่ะ
ที่เป็นเหมือนหน้าค่ะเห็นเป็นเหมือนผมจมูกปากเนี่ย
คือธรรมชาตินี่ทึ่งนะน่าทึ่งเนอะ แต่คุณต้องมาที่จุดชมวิวนะ
อยู่ที่สวนสาธารณะของอบตแม่จันทร์นะ ไปอยู่หน้าปากถ้ำหลวงแล้ว ถูกค่ะ
ไม่เห็นนางนอนนะ คุณต้องมาอยู่ตรงนี้นะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ
ที่คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวของเรายืนอย่างนี้อันนี้จะเห็น
แล้วก็เห็นพระธาตุดอยตุงด้วยนะคะบริเวณพระตำหนักดอยตุงก็เห็นชัดนะคะ
จากจุดตรงนี้เนี่ยจุดชมวิวดอยนางนอนนะคะ สวยมากอืม ครับ เออสวยจริง
ค่ะก่อนจะเข้าถ้ำก็ไปดูวิวกันก่อนดีกว่าตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ
ก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวจะมากันอีกเยอะแล้วครับ ก็วิกฤตเป็นโอกาสในระดับหนึ่งนะ ใช่ค่ะ